เพื่อจะหาทางออกหรือแก้ปัญหา

แกรปไบท์กับวินรถจักรยานยนต์
ก็เมื่อวานี้ทางผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สิบเอ็ด

มาร่วมหาบรือกันหน่อยซิว่าเราจัดระบบจัดระเบียบกันอย่างไรดี
โดยพลตรีปียพงศ์กลิ่นพันธ์ผู้บัญชาการฐานบกที่ สิบเอ็ด เปิดเผยนะครับว่า
ทหารต้องการเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย
ปัญหาการแย่งชิงผู้โดยสารระหว่างวินมอเตอร์ไซค
กับกลุ่มผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน
เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ทำผิดกฎหมาย
โดยนำรถส่วนบุคคลป้ายขาวมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารนะครับ
ดังนั้นจึงมีการเรียกประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ในช่วงบ่ายของวันนี้ตกลงเป็นวันนี้นะ
ไหนมาเมื่อวานตอนแรกบอกว่ามีแผนจะประชุมกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ปรากฏว่านี่เลื่อนมาเป็นวันนี้แล้วนะครับ
ก็จะมีการประชุมกันในช่วงบ่ายวันนี้
จะเชิญตัวแทนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
ตัวแทนเจ้าของแอปพลิเคชันที่ให้บริการต่าง
รวมทั้งเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกและเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อหาทางออกให้ประชาชนมีทางเลือกในการใช้บริการมากที่สุดนะครับ
คือก่อนหน้านี้ผู้ขับขี่วินรถจักรยานยนต์
พี่วินต่างเขาบอกของพวกผมถูกกฎหมาย
ผมเป็นรถจักรยานยนต์ป้ายเหลืองผมสามารถรับส่งผู้โดยสารได้
แล้วคุณป้ายอะไรล่ะป้ายขาวคุณจะมาวิ่งรับส่งได้ยังไง
เขาก็ยืนยันบอกว่าเขาจะยังคงให้บริการอยู่เพราะอะไร

เขายึดหลักความพึงพอใจของประชาชนหรือว่าผู้ใช้บริการเป็นหลัก
เพราะเขายืนยันเขาเข้าถึงที่ใช่ไหม
เขาไปรับได้อย่างรวดเร็วเขาราคายุติธรรม
ก็เลยทำให้ผู้โดยสารเหมือนกับจ่ายเงินได้ถูกกว่า
แต่ว่าเบื้องต้นทางผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สิบเอ็ดบอกว่า
มีแนวคิดสนับสนุนให้วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเข้าระบบแอปพลิเคชัน
และให้เจ้าของแอปพลิเคชันที่ยังไม่จดทะเบียน
ต้องเข้าร่วมกับกรมการขนส่งทางบกดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป

มีรายงานข่าวนะครับว่าการประชุมในบ่ายวันนี้จะมีการ
นำรถส่วนบุคคลที่นำเข้ามาวิ่งรับส่งผู้โดยสาร

ต้องรอติดตามชมกันไปนะครับ